ไปดูเรื่องราวของหญิงแกร่งคนหนึ่งเป็นชาวชุมพรนะครับ
สู้แล้วก็มุมนะในการทำงานรับจ้างปอกเปลือกมะพร้าว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ

ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่อยู่คู่กับชาวปากใต้มาเนิ่นนานแล้วล่ะ
ปัจจุบันนะครับคนรุ่นใหม่ก็หันหลังให้

นับวันจะหารายงานที่ทำอาชีพนี้ยากเต็มทีครับ
เพราะว่าเป็นงานที่หนักแล้วก็มีความเสี่ยงสูง
แต่ปัจจุบันนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ย
บอกเลยว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแล้วก็ข้ออ้าง

นั่นก็คือนางสาวธิวาพรแก้วยอดเขาหรือว่า
คุณนุนี่เรียกสั้นคุณนุแล้วกัน

เป็นชาวตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ

ก็เป็นคนอยู่ที่จังหวัดกระบี่
ต่อมามารู้จักกับหนุ่มชุมพร
กับนายชาตรีพ่วงแม่กรองนะครับ
ปัจจุบันอายุสามสิบสามปีก็แต่งงานกัน
มีพยานรักหนึ่งคนนะครับเป็นลูกชายอายุสิบสองขวบ
แล้วก็แรกเนี่ยครอบครัวตัวเองก็มีอาชีพรับจ้างตัดยาง

จนกระทั่งเมื่อห้าถึงหกปีเนี่ยสามีเขาก็ไปรับจ้าง
อกเปลือกมะพร้าวในโรงรับซื้อมะพร้าวใกล้บ้าน
ตนเองเลยขอมาฝึกหัดด้วยเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ
นี่เป็นไงความคิดดีอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณสามีนะครับ

เธอก็บอกว่ารายได้ก็ดีนะครับเฉลี่ย
รวมทั้งสองคนปอกได้วันละ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ลูกนะครับ
คิดค่าแรงคิดเป็นร้อยละหกสิบบาท

ลูกละหกสิบสตางค์ก็จะมีรายได้ต่อวันประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ถ้าคิดเป็นเดือนนะเอาแบบคร่าวทั่วไปก็คูณสามสิบเข้าไป
เอาเจ็ดร้อยไปคูณสามสิบก็จะได้สักประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน
นี่คือรายได้นะครับถือว่าถ้าตั้งใจทำงานทุกวันทุกวัน
ก็สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเป็นสาวสู้ชีวิตที่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะ
ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือคุณสามีในการทำงานเพื่อสร้างรายได้
หารายได้มาจุนเจือครอบครัวนั่นเอง

เป็นงานที่ ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยถนั่ ดก็ยังสู้นะคะ ใช
ถูกต้องเดี๋ยวดิฉันต้องลองขึ้นปีนต้นมะพร้าวแทนลิงแล้วแหละ
เผื่อจะช่วยที่บ้านเก็บมะพร้าวลงมาได้

ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการที่ไม่ยอดท้อต่อแบบความเหน็ดเหนื่อยในการสู้ชีวิต
สำหรับการประกอบอาชีพของคนเราเนี่ยนะ